ต้องบอกก่อนว่าเป็นข่าวที่ทุกคนส่งต่อกันผ่านทางไลน์แชร์ผ่านกันเฟซบุ๊ก

คือวันนี้วันหยุดคนก็ไปห้างกัน
เยอะแล้วเป็นช่วงใกล้เที่ยงคนกำลังไปทานข้าวเลย
คือเป็นช่วงพีคเลยคุณผู้ชมก็ส่งกันมาว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เหตุการณ์สงบเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดเลย
ก็เขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยอาจจะเกิดจากปล่องดูดควันเสียแล้วก็มีน้ำมันตกค้างจากการประกอบอาหารค่ะ
หลังมีไฟลุกไหม้ในส่วนห้องครัวของร้านอาหารที่ชื่อว่าฮั่วเซ่งฮงบริเวณชั้นหกฝั่งเซน
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสิบเอ็ดโมงเช้าค่ะ
ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที ไฟก็สงบแล้ว แล้วก็ระบายควันที่มีอยู่จำนวนมากออกไปได้
เหตุการณ์นี้แน่นอนล่ะสร้างความตื่นตกใจให้กับผู้ที่เข้าไปใช้บริการในศูนย์การค้าเป็นอย่างมากค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปว่ามีการถ่ายภาพทั้งคนในห้างคนนอกห้างแชร์กันในโซเชียลมีเดีย
ทวิตเตอร์เฟซบุ๊คกลุ่มไลน์ก็แชร์กันไปหมดเลย
พลตำรวจโทสานิตมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ออกมาบอกนะคะว่า
หลังจากที่ได้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยความเสียหายภายในห้องครัวด้านหลังร้าน
มีเตาที่ใช้ประกอบอาหาร สามถึงสี่ หัวที่ได้รับความเสียหายค่ะ
แล้วก็เห็นว่ามีคราบน้ำมันหยดมาจากฝ้าเพดานจำนวนนึงด้วย
ทางร้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยกุ๊กประจำร้านกำลังประกอบอาหารประเภทผัดที่ใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะ
จากนั้นอยู่ไฟก็ลุกไหม้ที่ปล่องดูดควันด้านบนแล้วก็ลามไปติดฝ้าเพดานค่ะ
สาเหตุหลักคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าปล่องดูดควันเสีย ประกอบกับมีน้ำมันจากการทำอาหารค้างอยู่ในท่อจำนวนมาก
พอมีการเกิดประกอบอาหารเกิดขึ้นแล้วมีประกายไฟติดขึ้นไปนิดนึงเนี่ยไฟก็เลยลุกไหม้
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าจะเรียกกุ๊กและพนักงานร้านมาสอบปากคำเพราะว่าเหตุนี้ถือว่าเข้าข่ายประมาทเลินเล่อจนทำให้เกิดเพลิงไหม้นะคะ
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ก็ยังคงเปิดทำการตามปกติหลังที่จะดับไฟได้เรียบร้อยแล้ว
แต่ก็มีการปิดกั้นในส่วนของร้านอาหารดังกล่าวเพื่อรอให้ทางร้านมาปรับปรุงแก้ไขค่ะ